ป้องกันแชมป์โลกสมัยที่ ห้า ของอำนาจมีความสำคัญนะครับ
เพราะถือเป็นใบเบิกทางในการสร้างประวัติศาสตร์
แชมป์โลกสถาบันอื่นแบบแชมป์ชนแชมป์
ติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากคุณกริติกรธนมหามงคลครับ
และต่างมีเหตุผลที่ต้องชนะ
ทำให้ต้องมีสักคนที่เจ็บปวดใจจากความพ่ายแพ้
แต่อำนาจเกษตรพัฒนาแชมเปียนโลกชาวไทย
ไม่ได้มีความหวังที่จะป้องกันเข็มขัดไว้เพื่อตัวเองเท่านั้น
เขาต้องการสร้างและจารึกประวัติศาสตร์
เป็นนักชกไทยคนแรกที่กระชากเข็มขัด
จากแชมป์สถาบันอื่นแบบแชมป์ชนแชมป์
จิมมี่ ดรเอกรัฐชัยโชติช่วง โปรโมเตอร์เกรียรติกีรินโปรโมชั่น
ยืนยันว่าขณะนี้คาซิโตอิโอกะ
ที่อำนาจเคยบุกไปชนะคะแนนถึงโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น
ต้องการกลับมาท้าชิงเข็มขัดกับเขาอีกครั้ง

นักมวยที่ดีที่สุดของโลกแบบปอนต่อปอนปัจจุบัน
ชาวนิการากัว ผู้ที่มีสถิติการชก สี่สิบสี่ ไฟต์
ชนะรวดและน็อกเอาท์ได้ถึง สามสิบแปด ไฟต์ไม่เคยแพ้
ถ้าอำนาจผ่านไฟล์นี้ไปได้ถือว่าผ่านเมนโฮลีไปได้
ไฟล์ต่อไปเนี่ยเราก็มองการชก

เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ให้กับประเทศไทยของเรา
เลยมองไปที่ทางล้มแชมป์กับทางอดีตผู้ปรับเก่า

เขาเคยแพ้อำนาจมาแล้วนะครับ
ซึ่งคิดว่าเขาก็อยากจะต่อยกับอำนาจอีกครั้งหนึ่ง

นะครับนักชกเบอร์หนึ่งของโลกแบบปอนด์ต่อปอนด์
ซึ่งในเบื้องต้นทั้งสองคนก็ไม่ได้มีการเจรจากันเบื้องต้นแล้ว

อยากเห็นนักมวยไทยที่ไปชกระดับโลกที่อเมริกา
แล้วก็ล้มแชมป์กับนักชกเบอร์หนึ่งของโลกอย่างโรมันกอซาเลส

ผมก็ตั้งตั้งเป้าไว้ต้องตั้งเป้าไว้ก่อนก่อนที่ที่จะคว้าสัมผัสแชมเปี้ยนโลกเส้นนี้มาอยู่แล้วครับว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะทำ อะไรให้กับประเทศชาติเพื่อเหมือนกับแบบ ที่บรรพบรรพบุรุษเราเราเราเราทำไว้
ก็เหมือนกับแบบเป็นเป็นชื่อเสียงหรือว่าเป็นเกียรติยศเป็นอย่างสัมผัสแชมเปี้ยน สัมผัสแชมเปี้ยนเส้นหนึ่งสองเส้นสามเส้นเหมือนพี่ละที่ที่พี่ละได้ทำไว้ก็คือว่าไม่แพ้ใคร
ผมคิดว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ที่ที่ท้าทายนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งผมผมคิดว่า ผมทำที่ผมทำมาผมอาจจะอยากผมอยากทำเพื่อเพื่อประเทศชาติมากกว่า
ครับผมผมไม่ได้ไม่ได้คิดว่าต้องต้องไปยิ่งยิ่งใหญ่ฝากกับทุกคน แต่ที่ที่ใจที่ผมอยากทำก็คือว่าอยากอยากจะทำเพื่อเพื่อประเทศชาตินะครับ แล้วก็เพื่อครอบครัวนะครับ แล้วก็เพื่อพ่อแม่พี่น้องและเพื่อคนไทยทั้งประเทศครับผม เป้าหมายที่ต้องทำเพื่อชาติ เป้าหมายที่ต้องทำเพื่อพ่อหลวง เป้าหมาย

อำนาจเกษตรพัฒนายังคงก้าวเดินต่อไปเพื่อจุดหมายปลายทางที่ต้องการ